คุณผู้ชมคะจำคดีนี้ได้ไหมคะคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เป็นคดีที่คนร้ายก่อเหตุแบบโหดเยี่ยมมากทำได้แม้กระทั่งตายายที่โอ้โห
คุณยายเนี่ยเจ็ดสิบสี่คุณตาแปดสิบสี่แล้วคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะ
คือตายายเขาเปิดเป็นร้านขายของชำคาดว่าคนร้ายเนี่ยทำทีเหมือนกับจะไปซื้อของ
แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นที่เขาเสียชีวิตไปคนหนึ่งคุณยายเสียชีวิตอะ
แล้วก็แบบไปขโมยของชิงทรัพย์ไปอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าคุณตาตอนแรกนี่ยังไม่เสียชีวิตนะคะ ครับ
จะมาเสียชีวิตเพราะว่าบาดเจ็บด้วยค่ะแล้วคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียง
แต่เหตุการณ์นี้ตั้งแต่ตุลาแล้วมาจนถึงตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลย
ตอนนั้นที่คาดกันว่าคนร้ายเนี่ยคงทำร้ายคุณยายแต่ว่าอาจจะไม่เห็นว่าคุณตาเห็นพอดี
ใช่ทั้งที่คุณตาก็นอนติดเตียงอยู่ก็เลยโอ้โหทำกับคุณตาเขาด้วยอะ
เหตุการณ์นี้นะคะคนร้ายใช้ครกหินทุบหัวคุณยาย
คุณยายลำยองพานสร้อยอายุเจ็ดสิบสี่แล้วคนร้ายก็ไปทุบตีคุณตาล้วนอายุแปดสิบสี่
คุณตาเนี่ยเป็นผู้ป่วยติดเตียงคุณตาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แต่คุณยายลำยองเนี่ยเสียชีวิตคาที่นะคะตายายเขาเปิดเป็นร้านขายของชำเนี่ยค่ะ
ร้านอยู่ริมถนนสายเขางูเขาช่องพรานอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ตำรวจไปที่เกิดเหตุมีรอยเลือดเต็มไปหมดมีท่อนไม้หักตกอยู่สองท่อน
มีร่องรอยของการรื้อค้นทรัพย์สินจนข้าวของกระจุยกระจายรอยเลือดเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมนู่นไหลเป็นทางไปจนถึงหลังร้านซึ่งเป็นห้องนอนกับห้องครัว
แล้วในบ้านมีครกหินมีสากที่แตกแล้วก็เปื้อนเลือดตกอยู่
ตำรวจบอกว่าเหตุการณ์มันน่าจะเป็นแบบนี้นะคะคนร้ายทำทีไปซื้อของในร้านขายของชำ
แล้วเห็นว่าคุณยายอยู่คนเดียวแล้วคุณยายก็อายุเยอะแล้ว
เลยเอาไม้ที่ถือติดมือมาขู่เพื่อจะชิงทรัพย์ แต่คุณยายลำยองวัยเจ็ดสิบสี่
คุณยายเขาสู้ค่ะคนร้ายก็เลยเอาไม้ตีจนไม้หัก
คุณยายวิ่งหนีไปหลังร้านคนร้ายคว้าครกกับสาก
แล้วเอาครกเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมทุบหัวคุณยายอะ
คุณยายเสียชีวิตคาที่แต่คงจะหันไปเห็นว่าคุณตา
วัยแปดสิบสี่อยู่ในบ้านด้วยนอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงอยู่
ครับก็เลยเอาไม้ทุบคุณตาด้วยเลยคุณตาบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็ใช้ครกเนี่ยค่ะทุบลูกบิดประตูห้องทั้งสามห้อง
รื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็หนีไป
หลังเกิดเหตุตำรวจไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายใช้หลบหนี
แล้วก็เป็นเส้นทางที่คนร้ายเดินทางมาก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะจนถึงตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้
เสียชีวิตไปอีกหนึ่งศพคือตายทั้งคู่ทั้งคุณตาคุณยาย
ตอนแรกคุณตาบาดเจ็บสาหัสนะคะก็หวังว่าจะรอดแต่คุณตาก็เสียชีวิตน่ะ
ตอนนี้ทางครอบครัวทางญาติพี่น้องเสียใจมากนะคะ
แต่ก็อโหสิกรรมให้คนร้ายอโหสิกรรมยังไง
ครอบครัวก็บอกว่าก็ต้องจับคนร้ายให้ได้ค่ะ

เพราะว่าสองเดือนกว่าแล้วมันยังไม่คืบหน้าเลยนะคะ
คือชาวบ้านเขาก็กลัวเขาก็หวาดภาวะ

ก็ไม่รู้จะกลับมาก่อเหตุอะไรในพื้นที่นี้อีกหรือเปล่า
โหสิกรรมตั้งแต่วันแรกเลยวันที่สิบเจ็ดตุลาเนี่ยตั้งตั้งแต่วันนั้นเนี่ย ตั้งใจ แต่ แต่คนที่อยู่รอบๆล่ะคะ เออแต่ก็คือก็คือ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขามีความหวาดหวาดกลัวหวาดระแวงมากเลยเพราะว่าเขาไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะ เพราะว่าเขาบอกว่า ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจออย่างนี้และมันก็ไม่น่าจะเกิด
ก็ ทางครอบครัวทางญาติพี่น้องนำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดราชสิขรนะครับจะชาปนกิจศพชาปนกิจศพไปแล้วนะฮะวันนี้นะฮะสำหรับคุณตานะครับ ค่ะ ใช่ค่ะแต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ค่ะครับ